พาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศที่วัดธาตุทองนะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง

เดินทางไปร่วมไว้อาลัยให้กับร็อกเกอร์หญิงในตำนาน
แหวนธิติมาสุตสุนทรเป็นครั้งสุดท้าย

รวมไปถึงแฟนเพลงที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณ
ไว้อะไรต่อการจากไปของแหวนธิติมาสุตะสุนทรเป็นครั้งสุดท้าย
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ
ตลอดทั้งช่วงบ่ายคนใกล้ชิดแฟนเพลงรวมไปถึงครอบครัว
ร่วมกันทำพิธีเคลื่อนร่างของแหวนธิติมาสุตะสุนทร
ซึ่งบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัย
โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ปันปันเต็มฟ้าทายาทเพียงคนเดียวของร็อกเกอร์สาวผู้ล่วงลับ
ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่ากำลังใจจากทุกคน

และตั้งใจจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ดี
อย่างที่คุณแม่ของเธอเคยทำ
ก็รู้สึกปราบปลื้มใจแทนคุณแม่มากค่ะ
ว่าคุณแม่มีทั้งเพื่อนมีทั้งคนที่รัก
มีทั้งแฟนคลับแล้วก็ครอบครัวที่อบอุ่นมาก
ทุกคนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณแม่
ตั้งแต่คุณแม่เด็กมาจนถึงวันนี้ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันสามคนก็เหมือนใช้ทุกอย่างร่วมกันค่ะ
ปันเพิ่งมามีห้องของตัวเองเมื่อไม่นาน
เดิมก็คือนอนด้วยกันสามคนค่ะ
ก็ของของคุณแม่ก็คือเหมือนอยู่ทั่วทุกบ้านทั่วทั้งบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พอเก็บของก็รู้สึกคิดถึงคุณแม่อยู่ตลอดอยู่แล้ว

โดยภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ครอบครัวตั้งใจจะนำอัฐิของแหวนธิติมาเก็บไว้ที่บ้าน
และส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ครอบครัวสุตะสุนทรรวมไว้กับคุณยายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะโดยตลอดทั้งงานนะคะ
เจ้าภาพได้นำบทเพลงอมตะของแหวนธิติมาสุตตสุนทรมาเปิดคอในงานด้วยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะในมือของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
เป็นอัลบั้มรวมเพลงฮิตตลอดเส้นทาง สามสิบ ปีของแหวนธิติมา
ซึ่งครอบครัวตั้งใจนำมาเป็นของชำรวยส่วนหนึ่ง
มอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาในวันนี้ด้วย
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดธาตุทอง
ขอบคุณคุณรัชนีคำนึงควรนะคะ
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี
ที่พี่แหวนธิติมาอยู่ในวงการบันเทิงของเรา
ได้สร้างประโยชน์แล้วก็สร้างสิ่งดีให้กับสังคมมากมาย

รวมไปถึงกิจกรรมเพื่อสังคมในการช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ
ในวันนี้ทุกอย่างจะยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไป
ของร็อกเกอร์ระดับตำนานอย่างพี่แหวนธิติมานะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไปอย่างพี่ปุ๊กรุงเกษมสามี
รวมไปถึงน้องปันเต็มฟ้าทายาทเพียงคนเดียวของพี่แหวนด้วยค่ะ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน
ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ
ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ
อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง
จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง
หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว
สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้
เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
ใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป
จะฝ่าประชันทุกอันตราย
กอดคอกันไปไม่กลัวใครพา

บ
จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ตั้งใจจะมอบให้เป็นกำลังใจ
แก่ครอบครัวของน้องปันกับพี่แหวนธิติมาด้วย
แล้วก็แสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยจริงค่ะ